เรื่องของฟุตบอลซึ่งวันนี้จะถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
นั่นก็คือเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยบุกไปเยือนฮ่องกง
ซึ่งแน่นอนนะครับเกมนี้ดูเหมือนชื่อชั้นของไทยจะดูดีกว่าจากอันดับโลก
แต่ว่าสถิติคู่นี้ในการเจอกันเนี่ยค่อนข้างสูสีครับ
เหนือจากเรื่องของสถิติการแข่งขันแล้วนะครับความพร้อมของทั้งคู่
โดยเฉพาะทีมไทยนะครับที่มีการใช้ผู้เล่นหน้าใหม่หลายต่อหลายคนทดลองการเล่นนะครับ
แล้วก็ทดลองดูฟอร์มในเกมวันนี้รวมถึงเกมกับทางทรินิแดด
ในงานแถลงข่าวครับความพร้อมครั้งนี้วิรวรรณรายวัชก็บอกนะครับว่า
จะเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ได้ลงสนามเพื่อเข้าใจแท็กติกของเขานะครับ
ว่าสามารถที่จะปรับตัวกันได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วในการเตรียมตัวกันอาจจะเก็บตัวได้ไม่นานนะครับ
ก็คาดหวังผลการแข่งขันที่ดีด้วยสำหรับนักเตะใหม่ที่เข้ามาโชว์ฟอร์มต่อหน้าเขาทุกคน
ส่วนทีมชาติไทยนะครับพอแถลงข่าวเสร็จเนี่ย
ก็มีการติวเข้มฝึกซ้อม หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับเป็นครั้งสุดท้าย
ก็ซ้อมกันที่สนามซ้อมของทางศูนย์ฝึกฟุตบอลฮ่องกง
เนื่องจากว่ามงโกสเตดียมสนามที่จะใช้แข่งขันเนี่ยมีฝนตกนะครับเมื่อคืน
ขณะที่เฉลิมพงศ์เกิดแก้วครับกองหลังตัวเก่งก็บอกว่าการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นไปด้วยดี
แล้วก็ทุกคนเข้าใจแท็กติกแล้วด้วย
ส่วนการขาดพรรษาเหวิบูรณ์ที่เจ็บโคนขาหนีบนะครับต้องพักประมาณสองสัปดาห์เนี่ย
คู่หูในเกมรับของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนทางเฉลิมพงศ์ก็บอกว่า
โค้ชเนี่ยก็มีตัวเลือกอื่นมาที่สามารถทำงานทดแทนกันได้อยู่แล้วครับ
นี้โค้ชราชวัฒน์ก็ จะให้โอกาส นักเตะหลายๆคนครับได้ได้ โชว์ศักยภาพแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองครับ
ครับก็ไม่กังวลอะไรครับ
ได้ยินมาว่าเป็นทีมที่มีนักเตะโอนสัญชาติหลายคนนะครับ
ผมคิดว่าด้วยแบบ
มีอังกฤษมีบาซิลอะไรอย่างนี้
ว่าก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ

ก็จะเป็นเรื่องในเกมลุกที่เราดู วีดีโอวันนี้นะครับ

แต่ถ้าเจอเกมสวนกลับก็
เขาก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับผม
ส่วนตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ
กองหลังฟิลิปโลเลอร์เฉลิมพงศ์เกิดแก้วโมเนลทอมแล้วก็กรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับ
นี่คือหลังสี่คนที่เห็นตามหน้าจอเลยครับกลางรับเนี่ยใช้ธนบูลเกษารัฐ
แล้วก็ กลางลุกนะครับจะเป็นธิริพันธ์พ่วงจันทร์กับทางสรวัตรเดชมิตร
ส่วนตัวซ้ายตัวขวานะครับ ซ้ายเนี่ยเป็นศาสลักหายประโคนขวาเป็นรูนศรียามเกม
แล้วก็หน้าเป้าสุภาชัยใจเด็ดนะครับนัดนี้จะมีการคิดคะแนนอันดับโลก
อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ทีมละหกคนครับ
นัดแรกนะครับที่จะเจอกับไทยนะครับ ก็บอกว่าแม้ว่าไทยจะขาดตัวหลัก
แต่ว่าก็ยังน่ากลัวอยู่และมั่นใจว่าลูกทีมเขาจะเอาชนะได้ด้วยครับ
แล้วก็ยังกล่าวว่าไม่มีความกดดันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขามีสถิติการคุมทีมในบ้านที่ดี
ซึ่งในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่คุมทีมไต้หวันก็มีผลงานในบ้านที่ยอดเยี่ยมครับ
ในช่วงนี้นัดแรกของทีมชาติไทยพบกับฮ่องกง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
จากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับทางตรีแดดแอนโตเบโกวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคม

ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดนะครับเริ่มเข้าสัญญาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ